คุณผู้ชมคะมีผู้ชายคนนึงค่ะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ
ไปจอดรถจักรยานยนต์อยู่ริมฟุตบาทแล้วก็นั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์นี่แหละ
แล้วก็โชว์ของลับสำเร็จความไคร้ด้วยมือตัวเองเนี่ยนะคะ
อายใครเลยตั้งใจจะโชว์นักศึกษาแถวนั้น
แล้วก็มีคนถ่ายคลิปภาพเอาไว้ได้ช่วงจังหวะที่ทำอยู่พอดีนะคะ
คนก็บอกว่าตกใจเห็นแบบนี้แล้วแถวนั้นนักศึกษาเยอะ
ใช่ นักศึกษาสาวๆเจออย่างนี้นี่แบบ ตกใจใช่แล้วก็
เกิดมาไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเทียลไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ค่ะ
จุดที่อยู่ในคลิปคือจุดนี้เลยเนี่ยเป็นร้านขายไก่ทอด
อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
นักศึกษาเยอะคุณผู้ชมเดินผ่านไปผ่านมาตลอดค่ะ
ทีมข่าวก็เลยไปถามคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าตอนที่เขาเตรียมอาหารให้กับลูกค้าอยู่ก็สังเกตเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
อายุสักประมาณสี่สิบได้ละขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปก่อน
แล้วก็กลับมาจอดอยู่หน้าร้านตัวเองก็ไม่ได้สนใจคิดว่าเป็นลูกค้า
ตอนนั้นมีลูกค้าเป็นนักศึกษาอยู่ในร้านสองคน
ลูกค้ามาบอกว่าเห็นผู้ชายคนนี้ที่อยู่หน้าร้านเนี่ยสำเร็จความไคร้อยู่หน้าร้าน
พอหันไปดูก็เห็นว่าอุ๊ยจริงด้วยก็ล็อกประตูเลยค่ะ
ล็อกประตูหน้าต่างเพราะตกใจแล้วก็กลัวมาก
แต่ผู้ชายคนนี้ยังไม่หยุดนะคะยังทำต่อไปเรื่อยอะค่ะ
พอเรียบร้อยผ่านไปสักประมาณห้านาทีก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
หลังจากนั้นผ่านไปชั่วโมงนึงมาอีก โอ้โห คือไม่กลัวเลยนะ
โอ้โห กลับมาอีกรอบแล้วก็ทำเหมือนเดิมคุณรัฐค่ะ
กลับมาทำเหมือนเดิมสุดท้ายคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเลยว่าไม่ได้ละต้องแจ้งตำรวจนะคะ
ลองไปฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
คือรอบที่สามก็คือจอดจอดแล้วก็งัดอวัยวะเพศเขาออกมา
แล้วทีนี้พอมีเด็กน้องนักศึกษาเดินผ่านเขาก็เก็บ
ทีนี้ก็พอเดินผ่านไปก็งัดอวัยวะเพศออกมามาโชว์มาโชว์
แล้วน้องคนที่นั่งอยู่ที่ร้านเห็นแล้วก็พยายามแบบไล่ให้ออกไป
แต่ก็ยังยิ้มหน้าตาเฉยอะค่ะ
เนี่ยค่ะ คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกโอ้โหตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพบ

คาดว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยน่าจะแบบตั้งใจอะตระเวน
แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยตามจุดต่าง
ซึ่งมันอันตรายมากสำหรับผู้หญิงที่แบบเดิน ผ่าน ไปผ่านมาแล้วอาจจะไปพบไปเจอเนี่ยนะคะ ใช่ ค่ะ
ทีมข่าวไปถามนักศึกษาในพื้นที่ว่าเคยเจอไหมเคยเห็นอะไรแบบนี้ไหม
ก็บอกว่าเพิ่งจะรู้เรื่องนี้ที่ผ่านมาไม่เคยเจอ
แต่ถ้าเจอก็จะต้องไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจ
เพื่อให้ช่วยจัดการเพราะนี่เป็นภัยต่อสังคม
คนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ควรที่จะต้องเข้ารับการบำบัดรักษานะคะ มันก็เป็นเป็นภัยในสังคมเหมือนกันเพราะว่า มันมันทำมันทำให้ภาพลักษณ์ในสังคมดูดูน่ากลัวเพราะว่าเราเราเดินอยู่บนท้องถนนเราก็อยากเจอคนที่แบบ

คนที่มีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมีความผิด

ผู้ใดกระทำการอันควรขายหน้าต่อหน้าธารกำนัน

ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท

วิธีป้องกันนะคะเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

อย่าไปแสดงอาการตกใจหรือว่าส่งเสียง
เพราะคนที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยเขาอาจจะชอบ

เหมือนเป็นสิ่งที่โอ้โหคนแบบตกใจเขา
อะไรแบบนี้นะคะอย่าไปส่งเสียง